วันนี้เริ่มมีหลายคนที่ถามเหมือนกันว่า
ถ้ารู้จักกันอะไรอย่างไรเนี่ยทุกอย่างทุกอย่างเหมือนกับจะสะดวกไปหมด

อันนี้ก็ยากที่จะตอบนะครับว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอะไรอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากกรรมธิการกรรมการสามชุดนะครับที่จะสอบข้อได้จริงเนี่ย

แม้กระทั่งผมไปเสวนามาเมื่อวันละปีเนี่ย
มันก็ได้เรื่องราวหลายเรื่องเหมือนกัน
อย่างตำรวจท่านก็จะมีมุมมองของท่านอีกมุมหนึ่ง
ว่าเรื่องทำสำนวนสืบสวนสอบสวนนี้ไม่ยากเลย
คำว่าเมาหรือไม่เมานี่ง่ายนิดเดียว
อย่ามาดูไอ้ตอนที่ไปตรวจตอนจบสิ
มันย้อนกลับไปตอนต้นได้ไหมว่าขับรถจากที่ไหน
ไปงานเลี้ยงที่ไหนอยู่กับใครสั่งอะไร
มันจะย้อนกลับไปมันสามารถย้อนได้หมด
เพราะฉะนั้นกระบวนการทำสำนวนสืบทำสำนวนสอบสวนเนี่ย
มันมองภาพรวมแล้วดึงพยานหลักฐานต่างทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวข้อง
เรื่องนี้มันก็จะออกมาได้
แต่ปรากฏว่า คดีนี้ตั้งแต่เราเห็นภาพแรกนาทีแรกเลยใช่ไหมครับ
มันก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเกิดอะไรผิดปกติอยู่เหมือน

ตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ย
แล้วตำรวจก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านแต่ไม่เข้าไป
มีตำรวจที่เข้าไปนะ มีตำรวจที่เข้าไป
ตำรวจที่เข้าไป แล้วก็มีเอาพ่อบ้านออกมา
ตำรวจที่เข้าไปก็คือตำรวจที่อนุญาตให้เข้าไป
คนที่เข้าไปก็คือคนที่เขาอนุญาตให้เข้าไป
แต่นายตำรวจใหญ่ไม่เข้าไปอ่าเข้าใจค่ะ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ดูจากรายการคุณจอมขวัญนี่แหละ
ก็จะมีการตอบว่าตัวท่านเองมายืนตรงนั้นเท่ากับแทนหมายอยู่แล้ว
ทำไมต้องรอหมายแล้วมันมีเหตุเหมือนจะหลบหนี
แต่บอกว่าไม่หลบหนีเพราะว่าเอามา สองกองร้อยมาล้อมไว้
ยังไงก็ไม่หนีไม่หนีข้างหน้าแล้วออกข้างหลังหรือเปล่า